ก็ได้ฮะมีใครอยากจะทุ่มไหม
ไม่มีอย่างนี้

เหลี่ยมดี ได้โดน อาจารย์ก็ยังไม่ถึงสิบปีเลย